ติดตามข่าวเย็นไทยรัฐกันต่อนะคะ ทางตำรวจยืนยันแล้วว่าดาราที่ไปรีวิวสินค้า
ว่าอาจมันจะไม่ถูกออยหรือเปล่าหรือว่ามันผิดกฎหมายยังไง
แต่ว่าถ้ารีวิวไปแล้วผิดกฎหมายนะคะตอนนี้ตำรวจเตรียมขยายผลและออกหมายจับเพิ่ม
แล้วก็จะติดตามตัวผู้ต้องหาที่หลบหนีส่วนทางด้านทนายความผู้ต้องหาใช้เงินสดยื่นประกันตัวค่ะ
บอกว่าเชื่อว่าถูกกลั่นแกล้งทางธุรกิจแน่ๆทางพนักงานสอบสวนกองบังคับ
การปราบรามควบคุมตัวนางวรรณภาพวงศลและนายกรพวงศล
เป็นผู้ต้องหาในคดีช่อกงประชาชนบริษัทเมจิกสกินค่ะ
ไปขออำนาจศาลอาญารัชดาฝากขังผลัดแรก หลังควบคุมตัวครบ สี่สิบแปด ชั่วโมง
โดยขณะถูกนำตัวออกจากห้องควบคุมผู้ต้องหาทั้งสอง
หมวกและหน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าและไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะ
ก่อนจะขึ้นรถยนต์ของพนักงานสอบสวนทันที ขณะที่นายกสิทธิ์วรชิงตันหรือหญิงย้วยหนึ่งในผู้ต้องหาก็ถูกตำรวจคุมตัวไปขยายผลตามจุดต่างๆตลอดทั้งวัน
ก่อนจะนำตัวไปฝากขังในภายหลัง ด้านนายกิจจาอาลีอิสฮอทนายความของผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ย
เปิดเผยภายหลังเข้าเยี่ยมผู้ต้องหาแล้วเนี่ยนะคะ บอกว่าผู้ต้องหายังคงสงสัยข้อหาฉ้อโกงประชาชน
ที่พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาว่ามีพฤติการเข้าข่ายได้อย่างไร เพราะการทำธุรกิจเป็นการซื้อขายขาดค่ะ
มีสลากหลังกล่องระบุที่อยู่การผลิตไม่ตรงกับโรงงานที่ผลิตจริง
พร้อมอ้างว่าก่อนหน้านี้คณะกรรมการอาหารและยามีคำสั่งมาแล้ว
ว่าส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ไม่ได้มีสารอันตราย
แต่สั่งให้ดำเนินการแก้ไขสลากผลิตก่อนจะมาถูกดำเนินคดีครั้งนี้ค่ะ
หลังจากที่มีการโพสต์บนเพจ เฟซบุ๊ค ผู้ต้องหาทั้งสองคนเชื่อว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถูกกันแกล้งทางธุรกิจมีผลประโยชน์ขัดแย้งกัน
ตอนนี้ก็เลยเตรียมหลักทรัพย์เป็นเงินสดไว้ขอประกันตัวในชั้นศาลแล้ว
รายละประมาณ ห้าแสนถึงหนึ่งล้านบาท
พร้อมกับเตรียมจะแจ้งความกลับผู้ที่ทำให้ได้รับความเสียหายและเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะ
ทางทนายความระบุบอกว่ามั่นใจในตัวลูกความของตัวเอง
เพราะที่ผ่านมาตัวเองก็ทำงานด้านสิทธิมนุษยชน
ถ้าลูกความกระทำผิดจริงก็คงไม่มารับทำคดีนี้ค่ะ
ส่วนนางสาวระรินดาจินดาชาญสอน
วันนี้เดินทางไปยื่นหลักฐานเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามนะคะ
โดยได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ว่าตัวเองเสียหายไปกับสินค้านี้ถึงประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท
และตั้งแต่รู้ว่าสินค้าที่ขายไม่มีโรงงานผลิตจริง
ก็เลยตัดสินใจไม่ขายสินค้าต่อ

เพื่อจะขอคืนสินค้าที่รับมาแล้วทั้งหมด

ไม่สามารถจะคืนเป็นเงินสดได้นะคะ

ต้องการจะเลิกขายของออนไลน์
พร้อมกันนี้ก็ยังยอมรับว่าที่ผ่านมาเชื่อมั่นในตัวสินค้า
เพราะว่ามีดารามีเน็ตไอดอลชื่อดังมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้
ก็เลยคิดว่ายังไงผลิตภัณฑ์นี้ถูกต้องผ่านการตรวจสอบมาแล้วแน่
อกจากนี้ยังมีลูกทีมของตัวเองเสียหายกับสินค้านี้ด้วย
สาเหตุที่มาแจ้งความวันนี้เพราะว่าต้องการเงินคืนทั้งหมดค่ะ
ทางด้านตำรวจนะคะพลตำรวจตรีอังกูลคล้ายคลึงผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยว
บอกว่าการติดตามคนร้ายอีกสองคนที่ยังหลบหนีนั้น
ตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานว่าทั้งสองคนหนีออกนอกประเทศไป
เตรียมขยายผลไปยังผู้เกี่ยวข้อง
แต่การจะไปโชว์หรือโปรโมทสินค้าที่ผิดกฎหมายแบบนี้ถือเป็นความผิดด้วยนะคะ
เพราะมีคนเสียหายจากการที่ไปตัวดาราไปโชว์ตัวหรือไปแนะนำสินค้า
ถึงแม้ว่าดาราจะอ้างว่าไม่รู้ก็ตามค่ะ